เกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะฮะที่ครอบครัวของน้องเมจิจากจังหวัดนครราชศรีมา
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบโจทย์ทั้งหมดสี่ข้อเพื่อลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
จะได้หรือไม่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องเมจิด้วยนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ถามผู้นำทีมงานก่อนดีกว่า
เตรียมตัวมาดีไหมลูก ตั้งใจนะ ช่วยครอบครัวนะลูกถ้าตอบถูกนี่นะ ค่ะ
มีเป็นเงินหมดเลยนะลูกให้แม่กลับไปบ้านกันไปต่อลมหายใจนะลูก
พร้อมไหมเมจิ ถ้าพร้อมแล้วเชิญเมจิมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ พร้อมค่ะ
พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ พร้อมค่ะ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่๑ภาษาอังกฤษป๓
เรื่องที่สองชานมไข่มุก
เรื่องที่สามบ้านของเรา
เรื่องที่สี่วัยพฤษเพชรสุพรรณ
เรื่องที่ห้าโรงเรียนบ้านหนองรังกา

เรื่องชานมไข่มุกครับ
ทำไมเมจิเลือกตอบเรื่องชานมไข่มุกครับ
เพราะว่าตอนที่อยู่บ้านช่วยแม่ทำชานมไข่มุกทุกวัน
หนูคิดว่าชานมไข่มุกเนี่ยมีรายได้สามารถเลี้ยงครอบครัวเราได้ไหมลูก
ได้ค่ะ ก็หนูอยากให้แม่ทำชานมไข่มุก

แม่ทำชานมไข่มุกอร่อยมากเลยค่ะ

นี่ขายของหนูก็ขายของเก่งนะลูกเนี่ย

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

ตติ้งไม่ตกจริงนะชาไข่มุกเนี่ย

ก็คือตัวชานี้สักส่วนใหญ่ใช่ไหมลูก

แต่วันนี้เราจะมีชา มีกาแฟแล้วก็มีโกโก้นะครับ
และรวมทั้งไข่มุกต้มสุกนะครับ
กลวยสำหรับกรอกน้ำนะลูกนะ
แล้วก็กรอกไข่มุกใส่ขวด
ตัวอย่างที่ทำเสร็จแล้วจะออกมาเป็นรูปแบบแบบนี้

ปิดฝาตบลงไปปั๊บเท่ากับล็อกแล้ว

นี่เลือกสองคนด้วย

เชิญคุณแม่และน้องต้นกล้ามาช่วยครับ

อย่างละห้าขวด
ภายในเวลาสามนาทีครับ
หนูคอยช่วยแม่ ขายไข่มุก
คอยตักไข่มุกส่งให้แม่ประมาณสองสามปีแล้วค่ะ

เร็ว
เอาเลยลูก

เร็ว

กาแฟครบแล้วนะต้องเป็นชาแล้วนะ
มันมีอ้าวมันมีอ้าว
เร็ว
อย่างละห้าขวดที่เราทำเอาไว้
เมย์ หนูคิดว่าหนูทำได้ไหมภารกิจนี้

เพราะตอนแรกเราเห็นว่าใช้กลวยอยู่
ตอนหลังทั้งแม่และเมย์ไม่ใช้เลย
กอกเองเลยดีกว่าถนัดกว่าเลย

มันไม่ไหลใช่ไหมฮะ
ขวดนะครับถ้าเกิดว่าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงว่า
ภารกิจนี้สำเร็จขอให้โชคดีนะครับ ขอบคุณผู้ช่วยมากครับ

เมจิ ยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้หนูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ ค่ะ
แม่ค่ะ ค่ะแม่พลอยแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่พลอยขึ้นมาตอบครับ
บ้านของเราค่ะ ทำไมเลือกบ้านของเราให้แม่ครับ แม่รู้ทุกสิ่งที่อยู่ในบ้านประตูหรือว่าอะไร
แม่รู้หมด แสดงว่าหนูดูรายการเราจริงๆ หนูวิเคราะห์ลึกไปถึงอย่างนั้นเลย
ใช่ไหมลูก ขอเชิญแม่พลอยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พลอยหนูอายุเท่าไหร่ปีนี้ ยี่สิบเก้าปีค่ะ
ลูกเลือกเรื่องบ้านของเราให้แม่พลอย ดีไหม ค่ะ ดีค่ะ
คาดว่าตอบได้ไหม บ้านหลังนี้อยู่มานานแค่ไหนแล้วครับ ได้ค่ะ
อยู่มาสามสี่เดือนแล้วค่ะหลังนี้ สมบัติทุกชิ้นเลยจากบ้านหลังเก่าหอบกลับมาไหม
กลับมาทุกชิ้นค่ะ เพราะว่าเสียดาย ใช่ค่ะ
แม้แต่ตู้เสื้อผ้าแตกๆพังๆก็เอามา มันเคยอยู่ในบ้านหลังเก่าอะเนาะจริงๆนะ
พี่เข้าใจว่าหนูสิ่งหนึ่งเลยคือเสียดายไหมค่ะอยากเอามาด้วยเนอะใช่ค่ะ
ถ้าเราซื้อใหม่ก็เปลืองเงิน เออดีอันนั้นแหละสิ่งสำคัญ ประหยัดได้ต้องประหยัดนะฮะ
แล้วเห็นบอกว่าบ้านนี้จะมีเก้าอี้อยู่ตัวหนึ่งเหรอเก้าอี้ตัวเนี้ยเจ้าได้แต่ใดมา
ใครเป็นคนซื้อมา ตัวนี้คือพ่อเขาซื้อให้น้องนาคินค่ะ
ซื้อให้กับลูกชายคนนี้เลย ใช่ค่ะเพราะว่าน้องตัวเล็กกับเขาต้องมานั่งกินข้าว
ก็คือต้องเอาเก้าอี้นี้มานั่งกินข้าวบนโต๊ะกับเขาอะค่ะ คนอื่นไปนั่งได้ไหม?
ไม่ได้ค่ะเขาห่วง ค่ะ จริงป่ะ เขาจะรู้เลยเวลากินข้าวก็ต้องมานั่งเก้าอี้ตัวนี้
ใช่ค่ะประจำของเขา เฮ้ยแต่เวลาพูดถึงเก้าอี้ตัวนี้นะเนี่ย
เราเห็นแววตาแล้วเห็นความสุขขึ้นมาเลยนะมันมีความทรงจำลูก
เอาละเพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวการ์ตูนพึ่งที่อยู่บนเก้าอี้ใส่รองเท้าสีอะไร
คำถามของเราหมายถึงพึ่งตัวที่เราวงกลมสีแดงเอาไว้หน้าจอนั่นนะครับคุณแม่
ตัวเลือกที่หนึ่งสีเหลือง ตัวเลือกที่สองสีเขียว
ตัวเลือกที่สามสีแดงตัวเลือกที่สี่สีฟ้า
พอเห็นคำถามแล้วก็คิดว่าข้อนี้ง่ายมากค่ะเพราะว่าเราเห็นทุกวัน
เป็นของที่อยู่ในบ้านเราเราคอยจัดเก็บทุกอย่างอะค่ะ
ขอตอบเป็นตัวเลือกที่สองค่ะสีเขียว ตัวเลือกที่สองสีเขียวครับ
พอเห็นคำถามแล้วก็คิดว่าข้อนี้ง่ายมากค่ะเพราะว่าเราเห็นทุกวัน
เป็นของที่อยู่ในบ้านเราเราคอยจัดเก็บทุกอย่างอะค่ะ
มันมีสีไหนบ้างไหมสี่สีเนี่ยต้องไม่ใช่แน่เลย
คือตัดออกไปจากใจเลยอะ ตัดออกไปเลยเหรอ สีเหลืองค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตัวเก้าอี้เขาเป็นสีเหลืองอยู่แล้วค่ะ พื้นเขาเป็นสีเหลืองอยู่แล้ว
รองเท้าคงไม่ใช่สีเหลือง ค่ะ ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ขอให้โชคดีนะสองข้อแล้วพลอยจะต้องเป็นคนชี้ชะตา
คนในครอบครัวแล้วจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เป็นน้องต้นกล้าค่ะ แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องต้นกล้าขึ้นมาต่อชีวิตครับ
ภาษาอังกฤษปสามค่ะ ทำไมภาษาอังกฤษปสามครับ
น้องก้าเขาชอบภาษาอังกฤษค่ะ ค่ะ แล้วน้องก็เรียนอยู่ปสามด้วย
ขอให้โชคดีนะ เชิญน้องต้นกล้ามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ ค่ะ
ต้นกล้า ชอบเรียนภาษาอังกฤษเหรอครับ ครับ ครับ
เรียนเก่งไหมครับครับทำไมถึงชอบภาษาอังกฤษลูก
ครูใจดีครับ แล้วคุณครูคนไหนที่ดุที่สุดในโรงเรียนลูก
ชื่อครูอะไรลูกเราจะไม่บอก
ไม่พูด เด็กรู้ทันว่ะ เด็กรู้ทันนะเด็กไม่ยอมพูดอะ

ใจดีที่สุดในโรงเรียน ใจดีกล้าพูดเห็นไหม คุณครูเป็กครับ
ขอทดสอบหน่อยได้ไหมลูกภาษาอังกฤษ Dog นี่ Dog สุนัข
Cat. แมว เสือ สิงโต Tiger. Lion. แสดงว่า
คำศัพท์เก่งมากเลยนะเราเนี่ยเอาละลูกเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ
ปสามนะต้นกล้านะจะเป็นคำถามแล้วนะสมาธิดี
นะครับคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวเลือกใดไม่ใช่คำศัพท์ภาษาอังกฤษของสัตว์ที่อยู่ในภาพ
ตัวเลือกที่สองแครอท ตัวเลือกที่สาม
ตัวเลือกที่สี่คอกโคได
ผมมั่นใจเพราะผมเคยเรียนภาษาอังกฤษสัตว์มาแล้วครับ
พร้อมแล้วน้องต้นกล้าเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ข้อโคไดข้อข้อที่สี่ครับ
ตัวเลือกที่สี่คอกโคดายครับ
ผมมั่นใจเพราะผมเคยเรียนภาษาอังกฤษสัตว์มาแล้วครับ
ต้นกล้ายังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้ลูก
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

โรงเรียนบ้านหนองดังกา
หนูไม่ลงเรื่องวัยพจน์เพชรสุพรรณ
มาขอเชิญน้องช้างมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

หนูเรียนอยู่ที่โรงเรียนอะไรครับ

หรือชั้นบน ชั้นล่างโรงเรียนหนูมีกี่ชั้นลูก ชั้นล่าง
ช้างน้อย หนูต้อง
นึกแล้วนะนึกถึงชั้นเรียนที่หนูเคยไปโรงเรียนนะลูก
ตอนเช้าเวลาที่หนูไปเข้าห้องเรียน

อยู่กับที่ลูกชายคนเล็กนี่เหมือนกันนะ
หนูต้องตอบคำถามแล้วนะลูก
คำถามสำหรับเรื่องนี้

ในห้องเรียนชั้นปหนึ่งของเรามีนักเรียนชายหญิงทั้งหมดกี่คน ตัวเลือกที่หนึ่ง
ชายเก้าคนหญิงหกคน ตัวเลือกที่สองชายแปดคนหญิงเจ็ดคน ตัวเลือกที่สามชาย
คนหญิงแปดคนและตัวเลือกที่สี่ชายหกคนหญิงเก้าคน

ตัวเลือกที่สามชายเจ็ดหญิงแปดครับ
ขอให้โชคดีนะลูกนะขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องเนาะ
งั้นเดี๋ยวเราไปฟังคำตอบกันในช่วงหน้านะช้างน้อยนะ
ว่าวันนี้ครอบครัวของน้องเมจินะครับจากจังหวัดนครราชศรีมา
จะคว้าเงินทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านได้หรือไม่สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตช่วงหน้าครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

ภาษาอังกฤษปสามครับ

เดี๋ยวถ้าถามถึงคนเล็กเหลือสิบเปอร์เซ็นต์แน่